พี่เบิร์ตอยากไปมากเลยนะคะ

แม่ค้าเซ็กซี่พ่อค้าขยี้ใจ
ไปเชียงรายหรือไปเชียงใหม่ก่อนนะ

แต่ถ้าไปเชียงรายจะได้เจอหนุ่มหล่อ

มันจะได้เสมอภาคกันโอ้โห อ๋ออ๋อเชิญเชิญ

พาไปเชียงใหม่ก่อนคุณผู้ชมดูคลิปเองค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมต้องใส่นมเยอะพี่ชอบใส่นมเยอะไหมคะ
ชอบไหมครับชอบอยู่ชอบ
เกี้ยวกรอบก็ต้องใส่นมแบบนี้เยอะนะคะ
กรอบคืออะไรวะ แต่เนี่ยทำเป็นสงสัย
สงสัย นี่สงสัยจริงหรือว่าทำแกล้งคะ

พี่ต้องบินไปฟินที่เชียงใหม่แล้วแหละ

โอลีฟนะคะอายุยี่สิบสามปีเท่านั้นนะคะ
นี่ค่ะเปิดอกโชว์กันแบบนี้นะคะ
แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเรียกแขก
เขาบอกว่าเออถ้าขายธรรมดาโลกไม่จำ
ต้องขายแบบนี้แล้วจะบอกว่าขายดีมาก
ยอดขายนะยอดขายพอเนี่ย
พอเนี่ยใส่แบบเนี้ยขายอะโตเกียวกรอบเนี่ย
จากปกติขายหลักร้อยหลักไม่พันกว่าบาท
รู้ไหมคะว่ายอดขายตอนนี้ หกพัน ต่อวัน
ปังไหมล่ะปังไหมล่ะคุณผู้ชม

พูดมาตั้งเยอะแล้วนะคะแนะนำตัวให้รู้จักนะคะพี่เบิร์ต

น้องอรัญญาอภัยโสหรือว่าน้องโอลีฟค่ะนะคะ
โด่งดังเพราะใส่เสื้อเปิดอกแบบนี้
แล้วก็ขายโรตีกรอบแบบนี้นะคะน้อง
เปิดร้านชื่อว่าโคตรลำโตเกียวเนยกรอบปังปุริเย่

ขายอยู่ตรงข้ามโครงการ หนึ่งสี่เจ็ด อเวนิว เจ็ด ยอดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่

เดี๋ยวให้ฟังเสียงเอาดิฉันเล่าก่อน
เล่าก่อนค่ะน้องโอลิฟต์บอกว่าชอบอะ
ชอบอะไรคะชอบพี่เบิร์ตเหรอไม่ใช่

เพราะว่าปกติใส่เสื้อผ้าแบบนี้อยู่แล้ว
ช่วงที่ผ่านมาก็ขายของออนไลน์เป็นอาชีพหลัก
สร้างรายได้ระหว่างเรียนตอนนั้นเรียนผู้ช่วยพยาบาล
แต่ด้วยความที่ชอบไงเป็นคนชอบแต่งตัวแบบนี้
ประกอบกับว่าชอบกินเนยกรอบด้วย
ก็เลยไปหาซื้อสูตรมาทำเอง
แล้วก็เนี่ยค่ะเช่าหน้าร้านพี่ที่รู้จักกันเปิดร้านขาย เนยกรอบ

ตอนแรกเนี่ยสามเดือนแรกที่ขายใหม่ก็พอขายได้
ใช้คำว่าแค่พอขายได้แต่พอแต่งตัวแบบนี้โอ้โห

อเดอร์ทะลักทะล้นออกมาเลยทีเดียวค่ะ
ที่เป็นกระแสตอนนี้ก็คงจะเป็นเพราะว่าชุดที่ใส่อย่างนี้ค่ะ

มันก็เลยต้องอินเทนใส่เป็นแบบลงเพจร้านอยู่แล้วประจำค่ะ
แล้วหลังจากใส่แล้วได้รับการตอบรับดีไหมคะขายดีไหม
ขายดีขึ้นค่ะ จากตอนแรกที่ขายได้ห้าสิบเอ้ยสี่สิบถึงห้าสิบกระปุก
ตอนนี้ก็ยอดดียอดยอดขายดีขึ้น เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กระปุกค่ะ

จุดเด่นก็ขอขอให้เน้นที่ขนมนะคะเพราะว่าขนมอร่อยค่ะ
พี่ต้นได้ยินไหมคะเขาบอกว่าให้โฟกัสที่ขนม
ผมเข้าใจฮะเข้าใจหมดทำไมอะ
สตาร์ทออกตัวติดคอเลยเมื่อกี้

เออแต่พี่ต้นเขากินขนมพี่ไม่กิน ขนมหวานของของชอบ

ผู้หญิงนะคะสาวน้อยสาวใหญ่ให้ความสนใจไปอุดหนุน
แล้วก็ขอถ่ายรูปกันเยอะเลยทีเดียวนะคะ
ทีนี้สอบถามความรู้สึกของลูกค้าหน่อย

สอบถามผู้ชายคนหนึ่งค่ะลูกค้านุ่มบอกว่า

หมวกกันน็อกแบบนี้ปิดบังใบหน้าแบบนี้

แล้วบิดมอเตอร์ไซค์ข้ามเขาห้าสิบลูก

เขาบอกว่าบ้านเขาอยู่ใกล้กับน้อง

ก็ชอบดีดูแล้วสดชื่นระรื่นตาดีค่ะ
อร่อยครับ

ครับ มาซื้อให้ เด็กๆเลยครับ ใช่ไหมฮะ อ๋ อ

ตาดูแล้วสบายใจเนาะ ครับผม

ให้นึกถึงอนาคตพี่บ้าง แต่

ในมุมที่ทำมาค้าขายอาชีพบริสุทธิ์นะคะ

เชิญได้ที่ร้านโคตรลำโตเกียว

น้องขาชื่อร้านยาวมากเลยค่ะ

โคตรลำแปลว่าอร่อยมาก

ไม่มีวันหยุดจ้า

ทำไมไปเพิ่มเวลาให้เขาคะ

บ้านผมอยู่เสมิงเดี๋ยวบิดไป เออ

บางทีเจ้าหน้าที่เขาก็ไปคุยไปถามได้
แล้วก็เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยน้องด้วย